รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ได้เปิดปฏิบัติการพลิกฟื้นผืนป่าชายเลนจังหวัดกระบี่
พร้อมกับสนที่กำลังกว่า สองร้อย นาย
เข้าไปตรวจยึดบ่อเลี้ยงกุ้งขนาดใหญ่ สองร้อย ไร่
หลังจากพบเข้าข่ายออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบนะครับ
นายศักดาวิเชียนศิลปรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เปิดปฏิบัติการพลิกฟื้นผืนป่าชายเลนจังหวัดกระบี่
เพื่อแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้
บุกรุกที่ดินของรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
โดยเฉพาะการบุกรุกป่าชายเลนพร้อมสนที่กำลังจากหน่วยงานต่างๆกว่า สองร้อย นายแบ่งออกเป็น หก ชุด
ออกปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลง เนื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบแปด ไร่นะครับ
จากนั้นนายศักดาเดินทางไปยังพื้นที่เป้าหมายในหมู่ที่ สี่ ตำบลสายไทย
เนื้อที่ประมาณ สองร้อย ไร่ ด้านคนดูแลบ่อ
ศักดากล่าวว่าบ่อเลี้ยงกุ้งที่ตรวจยึดเป็น

จากการเดินสำรวจเอกสารสิทธิ์ทั้งสองเข้าข่ายออกโดยมิชอบ
หลังจากนี้จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการเพิกถอนต่อไป
ขณะเดียวกันพบว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของอดีตนักการเมืองระดับชาติ

พื้นที่ป่าชายเลนที่ถูกบุกรุกในจังหวัดกระบี่พบว่ามีการนำไปสร้างท่าเรือยอด
นากุ้งปลูกพืชผลทางการเกษตร
และบางแปลงมีการอ้างเอกสารสิทธิ์
หากพบมีความผิดต้องแจ้งให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปควบคุมเพื่อไม่ให้ผู้ครอบครองเดิมลักลอบกลับเข้าไปทำผลประโยชน์อีก
พร้อมกับนำพื้นที่ที่ยึดคืนได้ปลูกป่าชายเลนทดแทนต่อไปครับ